เหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลนครปฐมช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา
กรณีที่สามียิงภรรยารวมถึงยิงพ่อตา
ความคืบหน้าล่าสุดทีมแพทย์ก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ โดยเรื่องนี้นายชัยพรชาวนะก
อายุ สามสิบเอ็ด ปีผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะที่เราชี้ลูกศรสีแดงอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะใช้อาวุธปืนจุดสามแปดยิงนางสาวธัญญามาศธนามศรีอายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นภรรยา
รวมถึงนายสัมพันธนามศรีอายุ ห้าสิบ ปีเป็นพ่อตา
แล้วก็ทำให้ทั้งภรรยาและพ่อตาเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาลนครปฐมนะคะ
หลังจากที่ฝ่ายชายก็มีการตามง้อให้ภรรยากลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน
แต่ก็ไม่สำเร็จดังนั้นเลยก่อเหตุดังกล่าว
โดยนายแพทย์สุนัยจันฉายรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครปฐมก็เปิดเผยนะคะ
ว่าหลังจากที่เกิดเหตุทีมแพทย์รวมถึงพยาบาล
ก็พยายามที่จะยื้อชีวิตนายชัยพรผู้ก่อเหตุอย่างเต็มที่
แต่ว่ากระสุนเนี่ยถูกยิงเข้าจุดสำคัญก็คือแกนสมองหลังผ่าตัด หก ชั่วโมงแล้ว
ไม่มีอาการตอบสนองจนสัญญาณชีพจรหายไปแล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงสาย
เมื่อวานนี้คือเก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลพิทักษ์ธรรม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐมก็เปิดเผยค่ะ
ศพของนายชัยพรผู้ก่อเหตุยังไม่ได้มอบให้กับญาติไป
ต้องให้ทางแพทย์โรงพยาบาลนครปฐมผ่าพิสูจน์ก่อน
หาวิถีกระสุนเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันนี้นะคะ
ถึงจะอนุญาตให้ญาติรับศพนำไปดำเนินการนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ส่วนอาวุธปืนที่เป็นของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐมก็บอกนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นปืนที่ถูกต้องมีทะเบียนเป็นของนายชัยพรเอง
ซึ่งได้รับโอนจากนายสัมพันธ์เมื่อปีที่ผ่านมา เป็นปืนที่ซื้อสวัสดิการครบ ห้า ปี
ก็สามารถที่จะโอนได้ เพราะว่านายสัมพันธ์พ่อตาเนี่ยเป็นรับราชการทหารเรือ
ในตำแหน่งพลขับกรมอู่ทหารเรือนั่นเองนะคะครับ